แม้ว่าคุณผู้ชมบางท่านจะไม่ไปแต่ว่าทีมข่าวเช้าสดใสเราไป

ไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะเพราะฉะนั้นเช้าสดใสวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดู
ความมีวัฒนธรรมของคนเมืองคำว่าคนเมืองไม่ได้หมายความว่าคนในกรุงเทพ
แต่ว่าเป็นคนเมืองเหนือนะคะ
ใช่ค่ะไปดูตลาดเช้าอย่างนี้ต้องพาไปดูตลาดนะคะเพราะว่าเปิดตลาดกันตั้งแต่ตีสี่แล้ว
มีทั้งผักมีทั้งผลไม้นะคะมีสิ่งของของป่าต่างมากมายมาวางขายกันแล้วนะคะ
คนเมืองจะพาไปดูนะทั้งหนุ่มเหนือและสาวเหนือนะคะ
ไปติดตามจากคุณสืบสกุลพันธ์ดี และคุณระพีพันธ์เรือนศรีนะคะ รายงานเข้ามาจากเชียงใหม่นะคะ

เช้าแบบนี้ต้องอรุณสวัสดิ์สอสองของผมคุณสุภัสลานะฮะแล้วก็ต้องสวัสดีคุณทัศนัยรวมถึงคุณผู้ชมด้วยนะครับ
แหมวันนี้สอหนึ่งอย่างผมสืบสกุล
หนีมาแอวเจียงใหม่ฮะมาแอวเจียงใหม่แต่เช้าแบบนี้
แต่ว่าไม่ได้มาคนเดียวเนอะมากับสาวสวยหน้าละอ่อนคนเมืองด้วยกัน

สวัสดีเจ้าไอ้บุ๊ก เจ้า สวัสดีคนคุณผู้ชมตัว โอ้ คนเมืองเอ
คนเมืองฮะ คนที่ไหนฮะคนเมืองคนเจียงไฮ้เจ้า
คนเจียงไฮแหมน้องระพีพันธ์คนงาม
ชาวไทยรัฐของเราเนี่ยวันนี้พามาแอวเจียงใหม่
มาแอ่วเจียงใหม่ มาแอ่วกาดแม่เจ้า
แหมมาเอากาศแต่เช้าแบบนี้นะฮะ
แน่นอนขออนุญาตที่จะอู้กำเมือง
อู้กำเมืองกำไทย กำไทย

เป็นคนเชียงใหม่แต่ว่าไปโตที่กรุงเทพฮะ
อันนี้เป็นคนเจียงไฮโตเจียงไฮแต่ไปเนี่ยกาดกรุงเทพ
โอ้โหแต่ว่าวันนี้เรามาอยู่ไหนฮะเช้าแบบนี้

มาแอ่วป่าคุณผู้ชมมาแอ่วกาดนี่
กาดนี่เปิ้นมีตึงแม่เจ้าแม่แลง

มีอะไรอย่างดีมาโชว์คุณผู้ชมบ้างฮะ

เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเดินจนปอเจ็บแข้งเจ็บขาหมดแล้ว

พามาดูของดีในตลาดประตูเชียงใหม่แห่งนี้ของดีเยอะเลย
พ่อค้าแม่ค้าลูกค้านี่คึกคักกันเต็มตลาดเลยนะครับ
มาดูนี่เลย สะดุดตาอย่างยิ่งค่ะ ครับ
สำหรับอันนี้พี่บุ๊ครู้จักไหมคะ
ก็คือมันปูแม่นก็อ้าย

เอามา เปิ้ลก็มาแค่ครับ

ปูสดๆมาแค่เอาเอาแค่เอาเนื้อข้างในออก

คือมันของมันมันของหูครับ

ลำขนาดเลยนะฮะก็ต้องชิม
แต่ก็เดี๋ยวลองฮือไอ้บุ๊กจิม ให้พี่บุ๊กชิม นะ นี่ไอ้บุ๊ก ไอ้

เอาช้อนมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตแกะ

แกะไปเดินไปกินไปนะฮะ

ในขณะที่พี่บุ๊กกินน้องระพีพันธ์ก็แนะนำผักสดอื่นได้ไหมฮะ
นี่เลยค่ะ นี่ผักอะ นี่คือผัก ผักกาด ผักกาดใช่ไหมคะพี่?

คนเมืองคนไหนบ่เคยกินบ่ใช่คนเมืองนะ

คนภาคอื่นก็ชอบกินด้วยแกงผักกาดจอแบบนี้
เอาล่ะเดี๋ยวพี่บุ๊กจะชิมนี่ให้ดูก่อนด้วย

น้องระพีฝาก เดี๋ยวถือให้พี่บุ๊กก่อน
นี่ครับ เป็น คำเลย น่ากิน มากเลย
เป็นยังไงคะพี่บุ๊ครสชาติ
เหมือนมันปูล้วนๆเลยเค็มๆนิด
นิดอร่อยอะเขาต้องอะไร อ๋อ นี่ถ้าได้ข้าวเหนียวอุ่น

เดี๋ยวเก็บไว้กินนะฮะเดี๋ยวมาจ่ายตังค์นะครับ

นี่เดี๋ยวสะดุด ตา อีกอันค่ะพี่บูอะ ตรงนี้ก่อน

อันนี้เขาเรียกไม้เกี้ย อย่างไม้เกี้ย

ไม้เกี้ยเอาไว้เอาไว้จุดเตาถ่าน
ใช่ คนเหนือเขาเรียกดังไฟ

เพราะว่าคนเหนือเนี่ยเขายังอนุรักษ์

ก็จะใช้ถ่านนะเนอะ

ผักเจ้านี้ขายดีขายดีแม่ค้าก็งาม ผักสดมากค่ะ ขายขายอะไรอย่างบ้างเจ้า ขายหลายอย่างเจ้า
ของใจเนี่ยจะเป็นของกินเป็นพักผักชีต้นหอมอย่างนี้ลูก
ผักสดขนาดเลยปูเองก็ครับ

เลิกก็หกโมงปลายเจ็ดโมงเนี่ย

แต่ป้านั่งสองต่อกัน

ขายจนเสี่ยงจะปิ๊กบ้าน
โอ้ขายจนเสี่ยงขายฮึ่มหมด

มีมามีคนมาเหมาละ อ๋อ

มีลูกค้าประจำที่นี่เป็นตลาดแบบนี้ครับ
พอผักสดมาคนเหมาไปขายอีก
ใช่ก็คือเป็นเป็นแม่ค้าตามหมู่บ้าน
ที่เขามารับจากที่นี่ไปขาย

แต่ว่าเมื่อกี้น้องระพีบอกว่าเดินจน

เพราะว่าไปเดินข้างในมาด้วยคุณผู้ชมฮะ
ตลาดแห่งนี้นอกจากตลาดที่แบร์กับพื้นแบบนี้แล้ว

ยังมีอีกโซนหนึ่งที่บอกว่าเป็นของกินของฝาก

หอมกลิ่นหมูทอด หอมกลิ่นแคบหมูนะคะ

เราไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่าค่ะพี่บุ๊คว่า

ไปครับไป อ่านี่แหละครับไปค่ะ นี่แหละ ค่ะ

จะมีหมูปิ้งมีหมูทอดนะคะ
มีไส้ ไส้อั่วจิ้นทอดจิ้นนึ่ง
มีแคบหมูนี่ขาดไม่ได้เลย

ครับเขาบอกว่าคนที่คิดถึงตลาด

ให้มาที่นี่ตลาดประตูเชียงใหม่นะครับ
นอกจากผักสดของสดของพื้นเมืองต่าง
สินค้าพื้นบ้านที่หาได้ยากแล้ว
ก็สามารถที่จะซื้อขายของกินสดแบบนี้ได้อีกนะครับ

ใช่นอกจากของกินของรับประทานแล้วนะคะ
เนื่องจากว่าช่วงนี้ใกล้เทศกาลสงกรานต์
ดังนั้นเนี่ยของอีกหนึ่งอย่างที่ต้องมีขายในจังหวัดเชียงใหม่
หรือว่าจังหวัดในภาคเหนือนั่นก็คือตุงค่ะพี่บู

ถือว่าเป็นของที่นำไปถวายวัดเพื่อความเป็นสิริมงคล
ก็จะมีทั้งตุงไส้หมูตุงนักสัตว์
นะครับซึ่งแน่นอนความสำคัญของตุง
หรือความสำคัญของความเชื่อต่างในช่วงเทศกาลสงครานเนี่ย
เมื่อวานนี้พี่บุ๊กมามาก่อนแล้ว
และพี่บุ๊กพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อ
บางคนถามว่าเอ๊ะตุงคืออะไร
ไม้ค้ำสลีเนี่ยเฮารู้จักอยู่แล้วเนาะเฮาคนเมืองรู้จัก
แต่ว่าคนกรุงหรือว่าคนภาคอื่นอาจจะไม่รู้จัก
ตุงและไม้ค้ำสลีมีความสำคัญทางด้านของความเชื่ออย่างไร
เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูในสกรูปเรื่องราวเหล่านี้เลยครับ

หลายคนจะได้เห็นสัญลักษณ์แห่งความเชื่อความศรัทธาของชาวล้านนา

แต่มีสองสิ่งที่อาจจะได้พบเห็นอยู่เสมอ
ตามวัดวาอาบรามของเมืองเชียงใหม่
นั่นก็คือตุงและไม้ค้ำสลี
ที่พุทธศาสนิกชนชาวล้านนาต่างนำไปถวายวัด

ตุงซึ่งมาจากคำว่าทงหรือทุง
เป็นสัญลักษณ์แห่งความดีความเป็นสิริมงคล
มีลักษณะเป็นผืนยาวผูกติดกับปลายไม้
หรือเสานิยมไปถวายวัดหรือประดับไว้
ที่เจดีไซน์ถวายเป็นพุทธบูชา

จะเป็นสื่อนำวิญญาณของผู้ที่ถวายตุง

เล่าสืบมาหลายชั่วอายุคนว่า
ครั้งหนึ่งมีกาเผือกคู่หนึ่งออกไข่มาห้าฟอง
เมื่อเกิดลมพายุไข่ทั้งหมดนั้นพลัดตกจากต้นไม้
เมื่อพ่อแม่กาเผือกกลับเข้ารังแล้วไม่พบไข่
จึงได้ตรอมใจตายแล้วไปอยู่สวงสวรรค์
แต่ปรากฏว่าไข่ที่ตกลงมาทั้งห้าฟองนั้น
ถูกไก่ เต่า พญานาค วัว และคนซักผ้านำไปเลี้ยง
เติบโตกลายเป็นชายหนุ่มจิตใจงดงาม
ที่อยากจะบวชอยู่ในบวรพระพุทธศาสนา
ครั้นเมื่อทั้งห้ามาเจอกันโดยบังเอิญ
จึงได้ขอลาบวชโดยได้สร้างตุงอุทิศถวาย
ให้ผู้มีพระคุณผู้ให้กำเนิดที่แท้จริง

ดังนั้นจะเห็นว่าตุงมักจะมีรูปไก่ยืนอยู่บนหัวตุง
ส่วนลำตัวและใบของตุงจะมีลักษณะยาวพริ้ว

ส่วนลวดลายตารางเกล็ดหรือสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน

และส่วนประดิษฐ์เป็นรูปวงกลม

ดังนั้นการถวายตุงเป็นพุทธบูชา
จึงถือเป็นสัญลักษณ์แห่งความดี
และเป็นสื่อนำวิญญาณของผู้ถวายตุง
รวมถึงวิญญาณของผู้ล่วงลับไปแล้ว
ให้ขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ด้วย

ตามความเชื่อของคนล้านนาแล้วนะครับ
อีกสิ่งหนึ่งที่คนล้านนาได้ถวายเข้าวัด

นั่นก็คือไม้คำสรีอย่างที่เห็นนี้นะครับ
ไม้ค้ำสรีนะฮะสรีแปลว่าต้นโพ
และไม้ค้ำก็คือไม้ค้ำต้นไม้นั่นเองดังนั้นนะครับ
ไม้ค้ำสลีจึงหมายความว่าการค้ำจุนพระพุทธศาสนาครับ
การถวายไม้ค้ำสลีหรือไม้ค้ำโพ
ตามความเชื่อของชาวพุทธและชาวล้านนา
มีความเชื่อที่ว่าต้นไม้ใหญ่

โดยเฉพาะต้นโพซึ่งนอกจากจะปลูกไว้ในวัดแล้ว

พระพุทธเจ้าประทับเมื่อครั้งตัดสรุ
อกจากนี้ยังเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญงอกงาม
เนื่องจากต้นโพจะมีกิ่งก้านสาขาที่ทอดยาว

ซึ่งนอกจากจะเป็นการค้ำยันลำต้น
และกิ่งไม้ไม่ให้หักโค้นแล้ว
ยังมีความหมายแฝงเชิงพุทธศาสนา
ก็คือการค้ำชูพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวสืบต่อไป

จะช่วยคุ้มครองดวงชะตาให้เจริญยิ่งขึ้น
และจะมีแต่คนคอยช่วยเหลือค้ำชูผู้ที่ทำบุญแบบนี้ตลอดไป
นี่แหละครับคุณผู้ชมได้เห็นเรื่องของความเชื่อแล้ว
ทั้งตุงแล้วก็ไม้ค้ำสลี

เมื่อวานพี่บุ๊คเลยไปเองแล้วก็ถ่ายด้วยมือถือนะ
เลยจะบอกคุณผู้ชมว่าเดี๋ยวนี้ใช้มือถือถ่ายนะคุณผู้ชม
เก็บภาพสวยมาฝากชาวไทยรัฐก็ได้นะครับ

ถือว่าเป็นผู้สื่อข่าวภาคพลเมือง
แต่ว่าวันนี้น้องระพีจะพาไปดูบรรยากาศการซ้อมนะ
ใช่ เพราะว่านอกเหนือจาก เรื่องเทศกาลสงกรานต์แล้วปีนี้เนี่ย ครับครับ
ในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่เองนะคะ
เขาก็ครบรอบ เจ็ดร้อยยี่สิบ ปี
โอ้โหจะเป็นงานใหญ่นะ ใช่เป็นงานใหญ่
ซึ่งเมื่อวานนี้ที่อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่เอง
เขาก็มีการซ้อมนางรำ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าคนแน่
โอ้โหซ้อมเพื่อจะแสดงวันนี้
แล้วก็เป็นการรำถวายสามบุรพกษัตริย์ด้วย

ใช่ครับเอาไปดูบรรยากาศกันสักหน่อยครับ

นี่แหละครับก็คือบรรยากาศของการซ้อมรำใช่ไหมฮะ
ค่ะซึ่งเป็นนางรำจากชมรมผู้สูงอายุ

อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
กว่า หนึ่งพันสี่ร้อย คนนะคะที่ฟ้อนเล็บอย่างสวยงาม
ด้วยท่าทางอ่อนช้อยตามแบบแม่หญิงล้านนา
เพื่อถวายและน้อมรำลึกถึงสามบูรพกษัตริย์
ผู้สร้างเมืองเชียงใหม่ในอดีตค่ะ
โดยภายในงานนะคะก็มีพิธีสมโภชหกสิบรอบ
นักสัตว์ เจ็ดร้อยยี่สิบ ปี ปีใหม่เมืองเชียงใหม่
โดยมีนายคุณวัฒน์นะคะสุคันธกุล
นายอำเภอสารพีเป็นประธานในพิธีค่ะ ครับ
ก็งานนี้จัดขึ้นบนถนนสายเชียงใหม่ลำพูน
ซึ่งเป็นถนนสายเดียวในประเทศไทย
ที่มีต้นยางขนาดใหญ่สองฝั่งถนน
จากอำเภอสารพียาวไปจนถึงเขตติดต่อ

นอกจากนี้ภายในงานนะครับยังมีการทำบุญตักบาทข้าวสารอาหารแห้งอีกด้วยครับ
ส่วนในวันนี้เองนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาคือช่วงเย็น
ที่จังหวัดเชียงใหม่คือเมื่อวานที่ลำพูนเขาจัดแสดงไปแล้ว
ส่วนวันนี้ที่เชียงใหม่เขามีการจัดแสดง

วันนี้จะมีการแสดงฟ้อนเล็บจากช่างฟ้อนอีกเจ็ดร้อยยี่สิบคน
และการแสดงสมโพธิหกสิบรอบนักศัตริย์เจ็ดร้อยยี่สิบปีเมืองเชียงใหม่
ลานพระบรมราชานุสวรีสามกษัตริย์

ภายใต้ชื่อว่า สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สมโพธิ หกสิบ รอบ นักสัตว์ เจ็ดร้อยยี่สิบ ปีเมืองเชียงใหม่
เพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของผู้สร้างเมืองเชียงใหม่
ก็คือพญามังรายพญางำเมือง
และพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนั่นเองครับ
นอกจากนี้นะคะก็ยังเป็นการสร้างจิตสำนึก
การรับรู้ประวัติศาสตร์กำเนิดเมืองเชียงใหม่

แล้วก็ประเพณีอันดีงามของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ

ในการเข้าร่วมเป็นเมืองมรดกโลก
ในอนาคตต่อไปด้วยนั่นเองค่ะ นะครับ

ของการแสดงและงานสมโพธิครั้งนี้นะฮะ

จะรอรายงานบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบด้วยในช่วงเย็น

มาตอนเย็นตอน แลง ค่ะ มาตอนเย็นมาตอนแรงเนาะมา ตอนกลางคืน
ก็อีกฝั่งหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นฝั่งประตูเชียงใหม่เนี่ย

ใช่ นักท่องเที่ยวก็เยอะนะคะ มาเลือกซื้อเลือกกินได้เลย

เอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวเราสองคนและทีมงาน
เดี๋ยวขออนุญาตไปช้อปปิ้งเนาะช้อปปิ้งของเมืองกันหน่อยล่อนะฮะ
แล้วก็ลาคุณผู้ชมนะฮะบรรยากาศดีแบบนี้มาฝากกันในเช้า
ขอให้คุณผู้ชมสดใสในยามเช้านะครับ
เราสองคนลาคุณผู้ชมก่อนครับช่วงนี้กลับไปหาสองสอสองของผม

วันนี้เราลาเป็นคำเมือง สวัสดีเจ้า สวัสดี
แต่ว่าสหนึ่งนี่มาครบเลยนะ
พาไปกินพาไปเที่ยวพาไปดูเรื่องของความเชื่อ
โดยเฉพาะพาไปดูความพร้อมลำกันนะ
อันนี้ไม่เกี่ยวเป็นนางลำนะคะกว่าพันคนที่จะ สวย

ปีนะคะปีนี้งานใหญ่แน่นอนที่จังหวัดเชียงใหม่
ใครเดินทางไปก็เตรียมตัวเพราะว่าคนน่าจะเยอะมากจริง